ที่กิจกรรมน่ารักของหลากหลายครอบครัวกันหน่อยดีกว่า
ช่วงเทศกาลปีใหม่หลายบ้านเขายกกวนกันไปทั้งบ้านเลย
ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างผจญภัยต่างแดนนะคะ
เข้าป่าขึ้นเขาอะไรเยอะแยะมากมายสัมผัสธรรมชาติ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมไปส่องกิจกรรมของลูกคนดัง
ที่คุณพ่อคุณแม่เขายกกันไปเป็นแบบทั้งบ้านเลย

เริ่มกันที่บ้านของสาวน้อยสุดสวยคนนี้น้องเดมี่นะฮะ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อแมททิวกับคุณแม่ลีเดีย
พาไปเที่ยวดื่มดำธรรมชาติปกติเป็นเด็กสาวเมืองไง
อยู่กรุงเทพไงเดี๋ยวไปดูกิจกรรมหน่อยดีกว่า
พาเข้าสวนเก็บผลไม้แล้วก็ไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยคุณผู้ชม
พอไปสวนสัตว์เนี่ยเขาไปเจออะไรนี่เจอม้า
งานนี้คุณแม่ลีเดียกับคุณพ่อแมททิวค่ะ
บอกเลยว่าถูกใจมากเลยเพราะว่าน้องเรมี่ไม่กลัวนะคะ
แล้วดูสีหน้าแววตาของน้องแป๋วแหววสิคะ
แล้วก็บอกด้วยเรียกชื่อชัดเจนนะ
น้องม้าตัวนี้เขาชื่อไว้ตามสีเขาเขาสีขาว
ไว้ไปไว้ไปเออน่ารักจริงเลยนะต้องบอกว่าครอบครัวเนี้ย
เขาก็จะพาลูกไปอยู่กับธรรมชาติตลอดเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าพาไปฟาร์มไก่

ก็ต้องชื่นชมในวิธีการเลี้ยงลูกของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ให้ลูกได้เรียนรู้ธรรมชาติด้วยตัวลูกเองเลยนะ

บ้านนี้ใช่ป่ะเจอม้ากันไปแล้ว
มาเจอจิงโจ้หน่อยเป็นไงเออนะคะ
มาค่ะลูกสาวบ้านนี้นะคะเจอจิงโจ้สำหรับน้องลิสาค่ะ
ลูกสาวคนเล็กของคุณพ่อภูริแล้วก็คุณแม่แอนนั่นแหละ

ไปดูความน่ารักของเหล่าสัตว์ต่างนะจ๊ะ
ตัวเป็นเขาบอกตัวเป็นเลยมาให้เห็นมาให้จับกัน
นี่ไงเรียนแบบกระโดดแบบจิงโจ้ไปเลย

ตอนนี้เจอของจริงกระโดดสักหน่อยค่ะ

อ่ามาจ้ะลิสา battle เลยจ้ะ
ลิสากระโดดสู้เลยนะจ๊ะกระโดดสู้จิงโจ้ไปเลยค่ะ
บ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านนะคะที่คอยพาลูกไปสัมผัสธรรมชาติตลอดเวลาเหมือนกัน
ไม่ว่าลูกนะจะไปนอนกลางเต็นต์คุณผู้ชมค่ะ
ดื่มดำกับอากาศที่สดชื่นปลอดมลพิษ
ทานผักสดปลอดสารพิษกัน
เรียกว่าเป็นการเปิดจินตนาการโลกภายนอกของลูกจริงแล้วดูดิ

ส่วนลูกสาวบ้านนี้นะคะไม่ต้องไปเที่ยวดูสวนสัตว์ไม่ต้องไปสวนสัตว์ที่ไหน

เพราะว่ามีอยู่แล้วนี่ค่ะนี่
ผู้เท่าเต่าก็ว่าได้ตัวใหญ่จังนะคะ
ก็ต้องบอกว่าบ้านนี้นะคะโดยเฉพาะน้องออร์เกรส

คือออกูธควรจะเป็นน้อง

คุณผู้ชมเธอมีเต่าน้อยนะคะ
แต่ว่าน้อยก็ไม่นะบางตัวก็ใหญ่มากค่ะ

ที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่สอนให้แบบเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือทำหน้าที่เป็นผู้ป้อนอาหารค่ะ

รับหน้าที่คอยทำความสะอาดขัดกระดองด้วย

เด็กหญิงออเกสคะมีความสามารถพิเศษอะไรคะยกมือขึ้นเลยค่ะ
แม่สอนให้หนูขัดกระดองเต่าค่ะ

เพราะว่าน้องออร์เกรสรับผิดชอบดูแลสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงแบบอย่างดีเลยค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะลีลาในการทำความสะอาดกระดองเต่าของน้องออร์เกรสเป็นยังไง

ขอบ
ออกไปตั้งเยอะแล้ว แม่หนูอะเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว บีนแม่ไป

เกรทไม่ต้องทำอะไรเราก็ขำแล้ว เออ เออนางน่ารัก ก็ดี

ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของหลักของออร์เกสเลยนะ

ถ้าเป็นพี่แจ๊คแล้วแล้วก็ไม่ได้เอาแปรงขัดนะ นี่นิ้วโป้งนี่ขัดงี้เลยคุณค่ะแป้งโรยเลยรู้เลยแจ๊กกะลีนชอบ อันนั้นมันไม่มันไม่ใช่แล้วนะ แล้วเธอรู้ได้ยังไงฉันถาม
ยายจูนตลอดเลย ว่าเธอมีเต่าเต่ากี่ตัว อะไรนะ มันเคย เอาขึ้นบ้างไหม ขึ้นบ้างไหมเลข

หลุดเลย เออนะคะพูดถึงบ้านนี้บอกเลยว่ามีแต่ความสนุกสนานคุณผู้ชม
ลูกเขาเนี่ยแสบสันแสบสวงทั้งนั้น